ไหนจะภาพออกมาเอ่ยล่าสุดนะจ๊ะ
เหมือนจะโดนแฮ็กหรือเปล่าอันนี้ต้องมาติดตามกันนะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ขนาดออกมาเปิดใจกันแล้วนะว่าเลิกกันแล้วต่างฝ่ายต่างเดินหน้า
แต่เช้าวันนี้ค่ะกลายเป็นการโยนระเบิดลูกใหญ่เลย
เมื่อจู่ไอจีของทั้งแพทย์แล้วก็พีชนะคะ
แฮ็กพร้อมกันแล้วก็โพสต์แชทลับค่ะ
ดิสเครดิตพีชว่าจงใจให้สัมภาษณ์เพื่อทำลายแพทิเซีย
โดยเฉพาะบทสนทนาภาษาอังกฤษซึ่งมีใจความว่า
อยากให้แพทย์ได้รับบทเรียนถ้าเธอควบคุมตัวเองไม่ได้
ก็ให้สังคมจัดการโอ้ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ
เราติดต่อไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของพีชค่ะ
ได้รับการยืนยันว่าไอจีถูกแฮ็กจริงนะ
ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใครแล้วก็อยากจะจบเรื่องนี้เต็มทนแล้วด้วยค่ะ
ขณะที่แม่ของน้องแพทย์เองนะคะตอบกลับแฟนคลับว่า
ไม่แน่ใจนะว่าไอจีลูกสาวโดนแฮ็กหรือเปล่า

เอ้านะคะคุณผู้ชมกลายเป็นซะอย่างนั้นนะคะ
ใช่ค่ะเรามาดูต่อแล้วกันนะคะจากไอจีมาดูในทวิตเตอร์กันต่อ
เดือดไม่แพ้กันเดือดมากด้วยค่ะ
เพราะแทนที่กระแสจะโจมตีฝ่ายชายนะ
ว่ามีการเตรียมตัวมาให้สัมภาษณ์เพื่อทำลายอดีตแฟนสาว
กลับกลายเป็นว่ากระแสค่ะตีกลับนะคะพุ่งเป้าไปที่แพทิเซียเอง
อาจจะเป็นคนรู้เห็นเรื่องการโพสต์แชทรับหรือไม่ค่ะ
บางคนตั้งข้อสังเกตนะว่าแพทย์เนี่ยอาจจะเคยมีพาสเวิร์ด
เลยทำให้เข้าไปแคปข้อความที่พีชคุยกับคนอื่น
แล้วก็ตั้งใจจะมาแฉด้วยแต่สลับแอคเคาน์ผิดนะคะ
กลายเป็นว่าโพสต์ลงไอจีของตัวเองไปด้วย
เอ้ารวมถึงการโพสต์ข้อความร่ายยาวโจมตีพีชค่ะ
แล้วก็ครอบครัวจิราธิวัฒน์ด้วยนะคะ
ที่ก็ดูเป็นการใช้คำแบบผู้ใหญ่
หรือจะมีใครเขียนข้อความนี้ให้แพทย์หรือเปล่า
กลายเป็นว่าแฮสแท็กแพทิเซียโป๊แตกอะ
ขึ้นมาอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์แล้วนะคะวันนี้นะจ๊ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใคร
ขอให้รอทั้งคู่เขาออกมาเคลียร์กันเองชัดกันก่อนดีกว่า

เราได้ฟังคำตอบกันแน่นอนนะคะ

เป็นกำลังใจให้กับทั้งพีชแล้วก็